เป็นเรื่องราวของการถ่ายภาพที่ว่ากันว่าเหมือนกับถ่ายติดวิญญาณ
เป็นภาพถ่ายที่ชวนขนลุกไม่รู้ที่มาที่ไปและไม่รู้ว่ามาจากไหน
ซึ่งตลอดข่าวของเราวันนี้รวบรวมเรื่องราวที่เราเคยนำเสนอไปมาให้คุณผู้ชมดู
ดูสิว่ามีที่ไหนแล้วน่าขนลุกกันขนาดไหนค่ะ
นี่คือภาพถ่ายรถกระบะของอาสาสมัครกู้ภัยสว่างมงคลธรรมสถานลมศักดิ์
ที่สร้างความฮือฮาชวนขนหัวลุกกับชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก
โดยเรื่องเกิดขึ้นระหว่างที่ทีมอาสาสมัครกู้ภัย
เดินทางกลับจากการนำสิ่งของจากผู้ใจ

มอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่บ้านน้ำสูบจังหวัดเลย
ซึ่งในการเดินทางกลับนั้นกลับพบอุปสรรคระหว่างทาง
ทั้งเจอสายไฟขาดพาดกลางถนน
และเจองูเหลือมขนาดใหญ่ถึงสองครั้ง

และพอมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
แต่ในรูปนั้นได้ปรากฏเงาเลือนลางคล้ายผู้หญิงนั่งอยู่ในรถกู้ภัย ทั้งๆที่รถคันนี้มีแต่ผู้ชายทั้งหมด
ทางทีมอาสาสมัครกู้ภัยจึงเชื่อกันว่าอาจเป็นวิญญาณหญิงสาวที่ถูกรถชนเสียชีวิตเมื่อหลายเดือนก่อนตามมาขอบคุณก็เป็นได้
อีกหนึ่งภาพถ่ายที่ชวนขนลุกนี้ถูกถ่ายได้ที่งานทำบุญครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ผ่านมา
ซึ่งคนที่ถ่ายรูปนี้เอาไว้ก็คือคุณพงศกรทรัพย์เสือเจ้าภาพในการเปลี่ยนชุดให้กับหุ่นขี้ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกปี
โดยในวันนั้นเขาได้มาเปลี่ยนชุดให้กับแม่พึ่ง
หลังเปลี่ยนเสร็จก็ได้ถ่ายรูปและนำมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ปรากฏว่ามีเพื่อนมาแสดงความคิดเห็นว่าเท้าปริศนาโผล่หลังหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์
โดยลักษณะเท้าในรูปมีเล็บสีแดงและคล้ายเท้าผู้หญิง
ซึ่งในตอนนั้นที่ตู้กระจกไม่มีใครยืนอยู่ข้างใน
นอกจากหุ่นของพุ่มพวงดวงจันทร์
ทางคุณพงศกรจึงคิดว่าแม่พึ่งคงอยากได้รองเท้าใหม่
เพราะปีนี้ไม่ได้เตรียมรองเท้ามาเปลี่ยนให้นั่นเอง
อีกหนึ่งเรื่องราวที่อาจทำให้คุณไม่กล้าถ่ายภาพอีกเลย
เพราะภาพภาพนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่า
มันคือภาพถ่ายติดวิญญาณ
ลองสังเกตที่วงกลมสีแดง
ชาวบ้านผู้ที่พบเห็นภาพนี้
เขาบอกว่ามันคือภาพติดวิญญาณของไอ้ไข่
กุมารทองชื่อดังที่มีรูปปั้นอยู่ที่วัดสนามชัย
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่คนที่มีความเชื่อเขาเชื่อกันแบบนี้

เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โดยผู้ที่ถ่ายภาพนี้บอกว่า
ได้เดินทางไปกราบไหว้ขอโชคลาภกับไอ้ไข่ที่วัดสนามชัย
หลังจากนั้นก็ถ่ายภาพนี้เก็บไว้ดู
ปรากฏว่าดูไปดูมาก็สังเกตเห็นว่า
มีบางสิ่งบางอย่างติดมาในภาพ
และเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของกุมารไอ้ไข่
ที่ออกมาวิ่งเล่นในตอนกลางคืน
และนี่ก็คือรูปถ่ายที่เชื่อกันว่า
ถ่ายติดวิญญาณเอาไว้ได้
ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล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

ฝากกันไม่ได้มาให้คุณผู้ชมเชื่อแต่งมงายอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะ